ใครที่ซื้อบ้านแฝดอยู่อยากให้ดูรายงานพิเศษตัวที่จะได้ชมต่อไปนี้
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็อยู่บ้านหลังนึงแล้วเป็นบ้านแฝด
อีกฝั่งหนึ่งเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง
แต่จู่จังหวะที่เธออยู่บ้านคนเดียวกำลังจะเข้าห้องน้ำ
มีผู้ชายบุกเข้ามาข่มขืนเธอ
แล้วผู้ชายคนนั้นคือคนที่อยู่บ้านแฝดข้างนี่แหละ

เข้ามาได้ยังไงก็เป็นเพื่อนบ้านเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้ว
พอจับได้โมโหเตะเสยหน้าผากไปทีหนึ่งเลยฮะ

หญิงสาววัยสามสิบหกปีใช้เท้าถีบหน้าผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้น
เมื่อได้ฟังคำให้การต่อตำรวจ
หลังนายยุทธนาคงนกอายุสี่สิบห้าปีผู้ต้องหาปีนเข้าบ้านและพยายามจะข่มขืนเธอ
เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
รับแจ้งเหตุมีคนร้ายบุกเข้าไปบ้านหลังหนึ่ง
ในท้องที่หมู่ห้าตำบลปากภูน
โดยคนร้ายพยายามจะข่มขืนหญิงสาวที่อยู่ในบ้าน
แต่ชาวบ้านช่วยกันจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้
ผู้เสียหายเป็นหญิงสาววัย สามสิบหก ปีมีอาชีพค้าขาย ตามร่างกายมีรอยปูดบวมและแผลถลอก
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านแฝดสองชั้นพบกระจกบานเกล็ดชั้นล่าง

ถูกรื้อประตูหลังเปิดอยู่ ส่วนที่ชั้นสองของบ้านมีร่องรอยการต่อสู้
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุหญิงสาวผู้เสียหายเดินลงจากห้องนอนชั้นบนมาเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่าง
จากนั้นได้เดินกลับขึ้นไปที่ชั้นสองปรากฏว่าคนร้ายที่แอบลักลอบเข้าไปในบ้านก่อนหน้านี้แล้ว
และแอบอยู่จึงใช้มีดจี้บังคับไม่ให้เธอขัดขืนและพยายามจะอนาจารเธอ
กระทั่งสบโอกาสผู้เสียหายได้ตะโกนร้องให้คนช่วยเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันได้ยินเสียง

ด้านผู้ต้องหาอ้างว่าการที่แอบลักลอบเข้าไปในบ้านของหญิงสาวเพื่อจะไปขอใช้โทรศัพท์และจะโทรหาภรรยา
เพราะบ้านของผู้ต้องหาและผู้เสียหายเป็นบ้านแฝดหลังติดกัน
จนว่าเป่าปากจ้อยโทรว่าให้โทรหาเมียที่ ไม่ อืมเดี๋ยวจะมีถูกเอง

แล้วใจไม่เรียกน้องจอยขึ้นไปถึงชั้น

เอ้าจะต้องไปมัดน้องจ้อยใจ
ไม่ใช่มันต้นดังต้องมันต้องดังมันต้องดัง
ล่าสุดวันนี้นายยุทธนายังคงถูกคุมตัวไว้ที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ในข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยคัดค้านการประกันตัว
เพราะบ้านผู้ก่อเหตุกับบ้านผู้เสียหายอยู่ใกล้กัน

ส่วนผู้ต้องหาให้การภาคเศษ
อ้างว่าบุกเข้าไปในบ้านผู้เสียหายจริง
แต่ไม่ได้หวังกระทำชำราว

พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน